คุณผู้ชมต้องฟังข่าวนี้ให้ดีนะฮะและคุณผู้ชมนั้นต้องเอาไว้เป็นอุทาหรณ์ด้วย
อย่าให้คนอื่นมาหลอกแบบนี้ ใช่ค่ะอย่าหลงเชื่ออะไรง่ายๆนะ
แต่ว่าคราวนี้เนี่ยมิจฉาชีพเขาก็เอาทุกวิถีทางจริงหลอกออกอุบายทุกอย่างเลยนะคะ
แอบอ้างคนนั้นคนนี้สุดท้ายเนี่ยค่ะเหยื่อเสียตังค์ไปสามหมื่นกว่าบาทคุณผู้ชม
ไม่ได้อะไรเลยเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะเกิดขึ้นเนี่ยนักข่าวของเราได้รับแจ้งว่า
สองสามีภรรยาเนี่ยที่น่าสงสารเพราะอะไรรู้ไหมคุณสืบสกุลเป็นผู้พิการ
ทั้งสองคนเลยค่ะอยู่ที่อำเภอเมืองเพชรชบูรณ์
มิจฉาชีพหลอกให้โอนตังค์เพื่อซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าราคาถูก
แล้วพอผู้สื่อข่าวเดินทางไปตรวจสอบนี่
เราเจอกับคุณจันทีศรีทองคำอายุ ห้าสิบสาม ปี ผู้เป็นภรรยาเนี่ยนะคะ
เธอเล่าให้ฟังว่าตัวเธอพิการที่ขา
ทุกวันนี้คุณจันทีเดินไม่ได้นะ
ก็ทำงานรับจ้างเย็บเสื้อผ้าสารตะก้าขายใช้จ่ายกันอย่างประหยัด
ใช้ชีวิตอยู่กับสามีก็คือนายสมควรศรีทองคำอายุ ห้าสิบสาม ปี
ทางนายสมควรคุณลุงก็พิการแขนเหมือนกัน
ทุกวันนี้คุณลุงสมควรก็ไปเป็นลูกจ้าง
รับส่งเอกสารของหน่วยงานในตัวเมืองเพชรชบูรณ์
ทีนี้ก็เล่าให้ฟังค่ะที่มาที่ไปที่โดนหลอกโดนยังไง
สิงหาคมที่ผ่านมามีคนอ้าง
อ้างว่าเป็นพนักงานส่งเอกสารส่งพัสดุของปรายศนีย์ไทย
คือทักเฟซบุ๊กมาเลยนะ แอดไลน์คุณลุงมา แอดไลน์สามีเนี่ยนะ
แล้วก็เสนอขายเครื่องใช้ไฟฟ้าราคาถูก
บอกแบบนี้นอกจากส่งเอกสารส่งพัสดุแล้ว
อันนี้เป็นธุรกิจหนึ่งของปรายศนีย์ไทยด้วย
คือเขาจะขายเครื่องใช้ไฟฟ้าราคาถูก ครับ

ก็จะไปแลกซื้อสินค้าที่มันร่วมรายการได้
โอ้โหเท่ากับว่าเป็นโครงการใหม่ของปรายศนีย์
ใช่ค่ะ ขายสินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้าราคาถูก
พร้อมกับมีสมนาคุณต่าง

ถ้าท่านเป็นลูกค้าชั้นดีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะทีนี้ก็ส่งมาเลยนะคุณ
เป็นแคตเตอร์ล็อกต่างพวกเครื่องใช้ไฟฟ้ามาให้เลือก
ใช่ค่ะคือคุณลุงคุณป้านะคุณ
คือทั้งสองท่านก็ไม่ได้เป็นคนมีเงินมีทองหรอก

แต่ว่ามันมีความจำเป็นต้องใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า

แล้วเมื่อกี้คุณดูข้อความในแชทไลน์เห็นไหม
เขาส่งมามันเหมือนแบบมีจดหมายของปรายศนีย์
คือตาเป็นโลโก้ปรายศนีย์แบบนี้
ทำให้เหยื่อเองก็หลงเชื่อค่ะ
ทีนี้มีความจำเป็นว่าจะต้องซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่แล้วเพราะอะไร
ตู้เย็นที่บ้านเสียมาหลายวันแล้ว

โน้ตบุ๊กก็อยากจะซื้อให้หลานเอาไว้เรียนออนไลน์
เห็นว่าดูแคตเตอร์ล็อกแล้วราคามันก็ถูก
นี่ดูสภาพตู้เย็นที่ใช้อยู่ทุกวันนี้นะคะ
และแถมนะคุณตู้เย็นเขามีโปรโมชั่นด้วย
ซื้อสองแถมหนึ่งราคาเนี่ยหนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ บาท

ซื้อสองแถมหนึ่งราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ บาท
ทีนี้ก็เลยตัดสินใจซื้อทั้งสองอย่างเลยค่ะ
รวมแล้วเป็นเงิน สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสอง บาท
แล้วโอนเงินนี้ไปให้บัญชีธนาคารกรุงศรี
ชื่อบัญชีเนี่ยคือนางสาวสุภาพวงจันทร์

มีหลักฐานการคุยผ่านทางแชทไลน์ด้วย
คุณป้าคุณลุงก็ดีใจนะ
รอสินค้าจะมาส่งให้นะฮะ ใช่ค่ะ
ไปแล้วแล้วเมื่อไหร่จะส่งให้สักทีนะครับ
ทางคนที่มาหลอกลวงเนี่ย
ก็บอกว่าเชื่อใจผมกำลังจัดส่งอยู่
กำลังจัดส่งอยู่โดยเฉพาะตู้เย็น

ติดโควิดช่วงนี้อาจจะส่งช้าหน่อย

ใช่แต่ทีนี้เขาก็ยังมีแบบยุทธวิธี
มีวิธีการมีอะไรต่างมาเสนออีก

คุณพี่คุณพี่ซื้อไปเนี่ยเกือบสามหมื่นแล้วสองหมื่นเจ็ดแล้ว

นี่รู้ไหมถ้าเกิดว่าซื้อครบสามหมื่นเนี่ยนะ
มีโปรจะแถมแอร์ให้เลยเครื่องหนึ่งติดตั้งให้ด้วยนะ
โอ้โหพอเห็นแบบนี้ปั๊บเนี่ย
ทางคุณลุงคุณป้าเขาก็แบบว่าเออมันก็น่าสนใจนะ
ไปถามญาติว่ามีใครจะใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าหรือว่าจะเอาอะไรไหม
ปรากฏว่าเพื่อนบ้านค่ะเพื่อนบ้านบอกว่าฉันเอาฉันเอา
ฉันจะเอามือถือซำซุงเครื่องนึงเนี่ยหนึ่งพันสิบสี่บาท
สั่งซื้อ สาม เครื่องเลยค่ะ รวมแล้วเป็นมูลค่า สามพันสี่สิบสอง บาท
ก็โอนเงินเพิ่มไปให้อีกจากที่โอนไปแล้ว สองพันเจ็ดร้อย เอ่อ สองหมื่นเจ็ดพัน กว่าบาทใช่ไหม
โอนไปให้อีก สามพันสี่สิบสอง บาท รวมแล้วที่โอนเนี่ย สามหมื่นสองร้อยสี่สิบสี่ บาท
อันนี้ใบโอนเดิม สองหมื่นเจ็ดพัน เมื่อกี้เห็นใบโอนใบใหม่ด้วยใช่ไหมฮะ ใช่ค่ะ
กว่าบาทนะฮะ ใช่ค่ะทีนี้พอโอนตังไปให้หมดแล้วเนี่ย
นัดหมายส่งสินค้าบอกว่าเดี๋ยวของจะมาส่งสามสิบเอ็ดสิงหานะ
แล้วมิจฉาชีพเขาก็มีการโพสต์เอกสาร
เป็นเหมือนกับการสะสมแต้มแลกซื้อสินค้ามีบัตรประชาชน
มีบัตรประจำตัวของพนักงานปรายศนีย์ด้วยเห็นแบบนี้เป็นคุณ
คุณมั่นใจไหมล่ะ เขาเหมือนเอามายืนยัน
ส่วนข้อความตรงนี้นะฮะขอฟรีสภาพไว้นิดหนึ่ง
คือคุณลุงคุณป้าเขาก็ทวงถามบอกว่าถึงไหนแล้ว
ผมจะเช็คปรายศนีย์แล้วนะครับ
แต่ว่าคนที่ตอบกลับมาที่เป็นมิจฉาชีพบอกว่า

อาจจะทำให้ขนส่งล่าช้าส่งผลให้ลูกค้า
ได้รับของช้าลงต้องขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะครับ
ส่วนลูกค้าก็บอกว่าผมอยากเห็นสินค้าจัง
ถ้าเห็นสินค้าแล้วจะสั่งอีกยังไงครับ
นี่และมิจฉาชีพก็ส่งภาพนี้มาให้ดู

นี่ฮะสินค้าของลูกค้าอยู่ข้างในรถคันนี้แล้วนะครับ
ลูกค้าไว้วางใจได้เลยครับ
เราจะจัดส่งถึงบ้านแน่นอน
นี่แล้วก็เพื่อความมั่นใจ
ผมส่งบัตรประจำตัวประชาชน
และส่งบัตรพนักงานของปรายศนีย์

พอเห็นบัตรพนักงานเห็นบัตรประชาชน
ใครเห็นก็สบายใจใครเห็นก็มั่นใจ
แต่ทีนี้พอถึงวันนัดสินค้าไม่ได้ส่งมา
พอวันถัดมาสินค้าก็ไม่มาอีก
พอถามไปคราวนี้ค่ะเขาไม่ได้แก้ตัวอะไรแล้วนะ

เนี่ยเหมือนเจ็บใจเหลือเกินค่ะคุณผู้ชม

ข้อความตรงนี้เจ็บใจมาก ค่ะ
นี่ครับนี่อันนี้ฟรีสไว้นิดหนึ่ง
คือลูกค้าทวงถามไปยังไงครับท่าน
ผมชอบคนตรงนะครับเมื่อไหร่จะส่งอะไรยังไง
ทีนี้มิจฉาชีพตอบกลับมาแบบนี้
ครับตอนนี้ทางเราโกงคุณครับ
คุณผู้ชมเห็นไหมผมก็เป็นคนตรงเหมือนกัน
มิจฉาชีพตอบกลับมาคุณ ตัวลูกค้าบอกว่าแสดงว่าของจะไม่ได้ใช่ไหมครับ ก็เนี่ยสิ
มิจฉาชีพบอกใช่ครับ ลูกค้าบอกผมเนี่ยคนพิการนะครับ
จฉาชีพถามว่าพิการทางไหนครับ
และลูกค้านะก็ส่งภาพของคุณป้าไปให้ดูว่าคุณป้าพิการจริง
มิจฉาชีพตอบกลับมาว่าครับทางเราต้องขออภัยด้วยนะครับ
เพราะมันคืองานของเรา
เดี๋ยวดูนะมิจฉาชีพตอบมาว่าไง
คือคุณลุงส่งเป็นคลิปมาให้ดูเลยว่าคุณป้าพิการจริง
มิจฉาชีพตอบแบบนี้ครับทางเราต้องขออภัยด้วยนะครับ
เพราะนี่คืองานของเรางานอะไรฮะงานโกงคนเหรอ
โอ้โห แย่เลยนะฮะทีนี้ตัวของคุณลุงคุณป้ารู้เลย
ว่าทั้งหมดทั้งมวลเป็นการหลอกลวง
คุณลุงคุณป้าพยายามอ้อนวอนขอคืนเงิน
แล้วก็บอกว่าลุงป้าเป็นคนพิการนะ
แต่คำตอบกลับมาก็คือโอนเงินคืนให้แล้ว
แต่ทีนี้ไปตรวจสอบมันไม่มีมันเป็นการหลอกซ้ำหลอกอีกค่ะ
สงสารคุณป้ามากเอาฟังเสียงคุณป้าหน่อยค่ะ เพิ่มไหม ก็พอดี คือป้าอยากได้โทรศัพท์ก็เลยสั่งเพิ่ม สั่งเพิ่มแล้ว ผมแถมแอร์หนึ่งเครื่อง เดี๋ยวจะมีคนมาติดเอมีช่างมาด้วยมาติดตั้งให้ ว่าอย่างนี้อืม ครับ อืม
ว่าเป็นพนักงานไปรษณีย์ ค่ะ ผมไม่โกงเขาบอกงี้ แม่พูดเหมือนแบบ อืม
เอาบัตรประชาชนเขาถ่ายรูปให้ดู

แล้วก็ที่ว่าเป็นทำงานแต่ เขาจะไม่โกงเราไง อืมเนี่ยค่ะหลอกคุณป้าหลอกคุณลุงเป็นผู้พิการนะคะ
แต่ทีนี้คุณป้าคุณลุงเขาก็ไปแจ้งความไว้แล้ว

ไปบอกมิจฉาชีพว่าแจ้งความเอาไว้แล้วนะ
มิจฉาชีพท้าทายกลับมาเลยค่ะ
มีการอ้างด้วยอ้างคนนู้นคนนี้
มิจฉาชีพเขาบอกว่าเขาน่ะเป็นเพื่อนกับทนายตั้ม

แล้วก็บอกว่าน้องสาวเป็นเพื่อนกับผู้อำกับโจ้
แล้วก็ส่งรูปมาด้วยนี่นี่เห็นรูปไหมคะนั่นน่ะ
ครับ โอ้ นี่มันหลอกลวงชัดนะคุณลุงคุณป้านะแล้วคนที่ดูข่าวนี้นะ
คงเจ็บใจแทนคุณลุงคุณป้าเหมือนกัน
โดยเฉพาะไอ้คำตอบแบบนี้ผมก็เป็นคนตรงเหมือนกัน
ตอนนี้ทางเราโกงคุณอยู่โอ้แล้วก็ส่งภาพอะไรมาแบบนี้นะครับ
คือตอนนี้กลุ่มผู้เสียหายเองนะครับก็บอกว่าเก็บเงินมาทั้งชีวิต
ต้องเอามาเสียให้กับพวกมิจฉาชีพที่หลอกลวงแบบนี้
ขอให้ตำรวจจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วที่สุด
ใช่ค่ะแล้วนี่คือในภาพที่ส่งมาคุณ

แต่ทีนี้พอเอามาอ้างแบบนี้นี่จริงเขาก็ฟ้องได้เหมือนกันนะ
ต้องโดนแบบเยอะโดนหนักเลยมาหลอกคนแบบนี้ค่ะ
เหตุการณ์นี้ดูแล้วต้องบอกว่าเป็นอาเฮียจริง